คุณผู้ชมตอนนี้นะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดโดยรอบ
นะครับปริมณฑลและจังหวัดโดยรอบฝนตกหนักน้ำท่วมจริงนะฮะ
เดือดร้อนกันมากโดยเฉพาะคนเมือง คลิปนี้เขาถามว่า
จะขึ้นรถไฟฟ้ายังไงให้ตัวไม่เปียกครับ
นี่คือสถานีบางจากไม่ใช่สถานีประตูน้ำชาวเน็ตเขาหยอก
ทำไงไม่ให้เปียกดอม เออนะครับ นี่แหละครับ ไม่ต้องขึ้น ครับ
คุณผู้ชมเขาบอกมันเป็นความท้าทายใหม่ของชีวิตคนกรุงเทพ
นี่แหละฮะคลิปนี้ชาวพระขนงท่านหนึ่งโพสต์ลงติ๊กต๊อก
เป็นเหตุฝนตกหนักเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
แถวสุขุมวิทย์บางนาลาดกระบังโอ้โหตกหนักจริง
ส่วนตรงนี้มันเป็นบันไดทางขึ้นสถานีรถไฟฟ้าบางจากเขตพระขนง
ภาพที่เห็นนอกจากปริมาณน้ำมันจะไหลโจ๊กโจ๊กโจ๊กลงมาแล้วเนี่ย
นะครับคือยังมีปริมาณน้ำที่ไหลมาจากหลังคา
บันไดเทลงมาเทลงมาอีกราวกับเป็นม่านน้ำตก
เจ้าของคลิปตั้งคำถามจะขึ้นอย่างไรไม่ให้เปียก
สุดท้ายนะครับก็ต้องยอมเปียกทั้งตัว
เพราะว่าต้องวิ่งผ่านม่านน้ำขึ้นไปบนสถานีรถไฟฟ้า
ไม่งั้นก็คงไม่ได้ไปบางคนบอกว่าโอ้โห
นี่มันประตูผ่านทะลุมิติหรือเปล่านะฮะก็เป็นการหยอกกันนะฮะ
ส่วนตรงนี้ครับไปดูอีกที่หนึ่งทะเลกรุงเทพโอ้โห
ศรีนครินทร์ นี่คือถนนศรีนครินทร์ครับคุณผู้ชมครับเนี่ย
บางทีเขาเรียกคลองศรีนครินแล้วนะตอนนี้ ตรงนี้เนี่ย
คุณชัชชาติเคยไปดูพื้นที่ปัญหาน้ำท่วมมาแล้วนะครับปัญหาใหญ่ก็
ตรงนี้มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า นะครับมันก็ปิดขวางทางระบายน้ำ ครับ
โอ้โหแต่กรณีนี้ถือว่าสาหัสจริงจริงน้ำครึ่งล้อรถเนี่ยโอ้โห
น่าจะเข้าประตูรถแล้วมั้งน่ะมอเตอร์ไซค์หลายคันนะครับ
เรียบร้อยตายกลางทางครับน้ำเข้าเครื่องในคลิปเจ้าของเนี่ยบรรยายบอกว่า
สวนสยามมีทะเลศรีนครินก็มีทะเลเช่นกันเอาขยับไปดูหน่อย
ไปสำรวจแถวสวนหลวงหน่อยประเวทหน่อยนะครับคราวก่อนเนี่ยเขาบอกว่า
มีบ้านของหนุ่มแคสเกมคนหนึ่งใช่ไหม อ่าอ่านั่นแหละ ไอ้คนนี้ที่พากเสียงหล่อ
นั่นแหละถูกน้ำท่วมเมื่อประมาณปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
น้ำอยู่ในชั้นหนึ่งของบ้านครึ่งหน้าแข้งนะครับ
หลังจากวันนั้นน้ำก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแต่ฝนวันก่อน
อยู่ ในบ้านเอง ซึ่งจะต้องบอกก่อนเลยว่าและในขณะนี้ผมและในขณะนี้ผมเดินทางอยู่ในบ้านของผมเองซึ่งจะต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่คือสวนหลวงหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสวนน้ำเอาละนี่คือวันที่สองสิงหามันเป็นยังไงล่ะวันนี้มันเป็นยังไงพี่
ซึ่งผมจะต้องบอกก่อนเลยว่ามันกี่ครั้งกี่คาก็ไม่รู้
ที่บ้านผมน้ำท่วมท่วมเหมือนเจ้าแม่คงคานั้น

นี่ดูสิ่งที่ทำเอาไว้คราวที่แล้ว ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย

ใครบอกให้ปล่อยปลาเดี๋ยวปล่อย alligator ออกมาเล่นเลยนะนู่น

ปล่อยปลาเลยพี่ได้บุญ วเล่นนะคะเออเข้าใจเลยอะ แซ ฝน
ตกน้ำท่วมหนักหลายวันเข้าปฏิกิริยาของผู้ว่าชัชชาติว่าไง
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อคืน
ไปติดตามข้อมูลน้ำท่วมที่ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร

เพราะมันเป็นศูนย์รวมการรายงานสถานการณ์น้ำ
ฝนตกทุกวันท่านก็มาทุกวันแล้วก็มีรายงานน้ำท่วมที่นั่นที่นี่เข้ามาตลอดเวลา
ซึ่งจากข้อมูลที่ได้รับรายงานนะครับพบว่าปัญหาน้ำท่วมของคืนวันที่สองสิงหาคม
มันเกิดจากคลองหลายแห่งนะครับน้ำล้น คลองประเวทคลองลาดพร้าว
น้ำเต็มเลยน้ำเต็มคลองนะครับน้ำเต็มตลิ่งเลยแหละ
ระบายน้ำออกไม่ทันฮะน้ำมันก็เอ่อเข้าไปท่วมพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำ
โดยเฉพาะตามตรอกซอกซอย ล่าสุดท่านสั่งการให้ผู้อำนวยการเขตนะครับ ค่ะ
ดูแล้วก็รับผิดชอบในพื้นที่ของตัวเองให้รายงานจุดน้ำท่วมขังมายังส่วนกลาง
แล้วแก้ปัญหาเบื้องต้นคือเอารถไปขนประชาชนก่อน
ก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันในพื้นที่น้ำท่วมขัง
แล้วก็ตอนนี้นะคุณผู้ชมฮะมีทหารครับทหารเตรียมไปให้ความช่วยเหลือเหมือนกัน
จริงผมได้รับรายงานมาก่อนหน้านี้แล้วว่าทหารเนี่ย
เริ่มเข้าไปสนับสนุนเขตต่างๆในกรุงเทพมหานคร อ่านะครับเยี่ยม ร่วมกัน ทำงาน อะน่าชื่นชมครับ
คือคุณชาติชาติยอมรับว่าสถานการณ์น้ำท่วมยังน่าเป็นห่วง
เพราะว่าฝนเนี่ยยังตกมาอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ห้าสิงหาคม
อีกสักประมาณสองวันมีภาพล่าสุดเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
อันนี้ครับคุณผู้ชมฮะ อ๋อคุณชัชชาติออกทำงานแล้วนะ
ครับท่านก็วิ่งไปด้วยแล้วก็ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำด้วย
แตะหนีบไปด้วย นี่แหละครับก็ฝนน่ะนะ มันก็ตกลงมาไม่รู้จะห้ามยังไง
แต่ปัญหาน้ำท่วมท่านบอกแล้วไม่ต้องโทษใครโทษท่านท่านพยายามแก้ปัญหาอยู่
นี่ไลฟ์สดแบบนี้เลยนะคะก็ให้กำลังใจนะคะ
ให้กำลังใจคุณชัชชาติแล้วก็ทหารที่มามีส่วนช่วยด้วยนะคะ